ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุสลดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะคะเสียหลักไปชนเนินดินข้างทาง
นี่ค่ะบิ๊กไบท์คันนี้เสียชีวิตสองศพค่ะ
คนขี่คนซ้อนเป็นแฟนกันนะคะเสียชีวิตก่อนวันเกิดวันเดียวนะคะ
ครับนี่ค่ะแปดโมงเช้าวันนี้ค่ะตำรวจสพอ่าวนางได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
บนถนนช่องพลีคลองแห้งหมู่หนึ่งบ้านช่องพลีตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะผู้เสียชีวิตสองรายคือ
นายตะวันน้ำขาวอายุยี่สิบสามปีเป็นชาวกระบี่
และแฟนสาวนะคะนางสาวธิดารัฐดิสโรอายุยี่สิบสองปีเป็นชาวสงขลา
ทั้งคู่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองกระบี่ค่ะ
สภาพศพนอนคว่ำหน้าอยู่ที่เนินดินข้างทางค่ะศีรษะถูกกระแทกอย่างแรงนะคะ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงก่อนที่เจ้าหน้าที่จะไปถึง
ทะเบียนหนึ่งกไก่นหนูสี่เจ็ดแปดเจ็ดภูเก็ตด้านหน้ารถคือพังยับเลย
สภาพรถเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ คนที่พบศพบอกว่าตอนเช้าค่ะ
เขากำลังเดินทางผ่านถนนเส้นนี้สังเกตเห็นว่าเนินดินข้างทาง
มีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ล้มอยู่ ก็เลยเดินลงไปดู ครับ
ปรากฏว่าพบสองศพนอนเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นตำรวจบอกว่าทั้งคู่ประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์น่าจะเสียหลักไปชนเนินดินข้างทางนะคะ
เส้นทางตรงนี้เนี่ยเพิ่งขยายช่องทางการจราจรคนไม่ชำนาญทางอาจจะพลัดตกข้างทางได้
ฝ่ายชายอาจจะขี่มาเร็วด้วยนะคะคือผู้หญิงซ้อนท้ายมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุถนนตรงนี้มืดค่ะไม่มีแสงไฟส่องสว่าง
ก็เลยเสียหลักไปข้างทางไปชนเนินดินประเด็นคือศีรษะอะค่ะ
กระแทกก้อนหินนะคะกระแทกแรงจนเสียชีวิต
แล้วช่วงค่ำรถไม่ค่อยผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะก็เลยหลังจากเกิดอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีคนเห็น
กว่าจะมาเจอก็คือตอนเช้าอีกวันหนึ่งค่ะ จากการตรวจสอบ เฟซบุ๊ก ของนายตะวันผู้เสียชีวิตนะคะ
ก่อนเกิดเหตุเป็นช่วงวันหยุดงานก็เลยขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไปเที่ยวกับแฟนสาว
ไปตามสถานที่ต่างทั่วเมืองกระบี่อะค่ะ แล้วมาเสียชีวิตก่อนวันเกิดวันเดียว
คือพรุ่งเนี้ยวันเกิดแล้วนะคะ อืม
เพื่อนในเฟซบุ๊คของนายตะวันและแฟนสาวก็โพสต์แสดงความเสียใจกันเยอะมาก
นี่นะคะรูปคู่ของทั้งคู่ครับญาติก็นำศพของนายตะวัน
ไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามที่บ้านในตำบลเขาคราม ญาติพี่น้องเพื่อนๆมาแสดงความเสียใจกันเป็นจำนวนมากค่ะ
นายลารีทัพทนอายุสามสิบสามปีพ่อบุญธรรมของนายตะวันนะคะ
บอกว่าทางครอบครัวและญาติเสียใจมากค่ะเพราะว่าเป็นการจากไปแบบกระทันหัน
เป็นลักษณะของอุบัติเหตุนะคะผู้ตายเป็นคนดีนิสัยดีขยันทำงาน
เป็นที่รักของทุกคนพักอยู่บ้านพักในตัวเมืองกระบี่
ตีสองทุกคืนจะกลับมาบ้านแต่เมื่อคืนผิดปกติไม่กลับมา
ตีห้าแม่ของนายตะวันโทรหาแต่ติดต่อไม่ได้
รู้ข่าวอีกทีก็คือตอนเช้าว่าประสบปฏิเหตุเสียชีวิตค่ะ
ไม่มีลางบอกเหตุอะไรเลยนะคะก็คาดว่าก่อนเกิดเหตุก็คงเป็นช่วงดึก
ผู้ตายคงขี่บิ๊กไบท์มากับแฟนสาวกลับจากที่ทำงานที่ร้านอาหารนะคะ
ทางตรงนั้นเป็นทางโค้งด้วยค่ะไม่มีไฟนะคะก็คงจะเสียหลัก
ตกไปข้างทางและศีรษะไปกระแทกแนวหินตรงนั้น
ปกติอันก็โต้ก็โต้ตึงหมาก็รับกันเลยปกติก็โต้โต้ก่อนเลยไปรับบานเลยตีสองคือรับบานที่ต้องตีสามรับบานเลย ตึงมารับรับรับ ตีห้าเลยได้โทรตึงตัวตึงเขาไม่รับ เพราะว่าตอนนั้นนะว่าเขาเสียชีวิต อืมอ๋อ อืมแต่พวกนี้ก็วันเกิดน้องครบเขาอยู่สามปีใช่ไหม ครับ ครับครับ
คนในพื้นที่ให้ข้อมูลตรงกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ถนนเส้นนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อย
เป็นถนนที่เพิ่งก่อสร้างขยายช่องทางการจราจรเสร็จใหม่ใหม่
ช่องทางการจราจรริมทางก็คือเป็นช่องใหม่อ่า

ก็เลยไม่มีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างนะคะ
แล้วก็ยังไม่ได้มีการติดตั้งป้ายเตือนช่วงทางโค้ง
ปกติทางโค้งแบบนี้จะต้องเตือนก่อนล่วงหน้าให้ระวังทางโค้งอันตรายลักษณะแบบนี้
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ค่ะแล้วข้างทางเห็นไหมคะจะเป็นหินแบบเนี้ย นี่ค่ะ
ประสบอุบัติเหตุกันบ่อยนะคะอบตอ่าว
นางเคยทำเรื่องประสานไปที่แขวงทางหลวงจังหวัดกระบี่นะคะ
ให้มาติดตั้งไฟส่องสว่างให้มาติดตั้งป้ายเตือน
แต่ยังไม่ทันได้ดำเนินการก็มาเกิดอุบัติเหตุสลดนี้ก่อนค่ะ
ก็ฝากเตือนไว้ด้วยนะฮะเส้นทางนี้นะครับ